ที่จังหวัดเรียนแรกวันนี้นะคะไปดูเหตุคนร้ายบุกยิง
หนุ่มเจ้าของรถพ่วงขณะที่กำลังกินข้าวอยู่หน้าบ้านค่ะ
ทางภรรยาเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุละสายตาจากสามี
จะไปดูลูกมาเพียงไม่กี่นาทีก็เกิดเหตุนี้ขึ้น
ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นเลยนะคะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ญาติเข้ารับศพนายวุฒิไกรสิงห์เรืองอายุสามสิบสองปี
หลังถูกคนร้ายบุกยิงขณะนั่งกินข้าวตรงโต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน
ในตำบลหนองกุลาอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิษณุโลก
สภาพศพถูกกระสุนปืนลูกซองยิงที่คางและปากหลายรู
และพบปืนบีบีกันออโตเมติกขนาดสั้นของผู้ตายตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
นางสาวนำทิพย์ระกระโทกภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุสามีกำลังยืนกินข้าวระหว่างนั้นเธอเดินเข้าไปในบ้านเพื่อดูลูก
ต่อมาได้ยินเสียงปืนดังสนั่นขึ้นที่หน้าบ้านจึงรีบออกมาดู
ก็พบว่าสามีนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นจมกองเลือด
เธอจึงพยายามปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิตแต่ก็ไม่สำเร็จ
บอกว่าสามีเป็นเจ้าของรถพ่วงมีอาชีพรับจ้างบรรทุกหินกรวด
อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น วันเกิดเหตุสามีได้กลับมาที่บ้าน
เพื่อมาจองรถยนต์คันใหม่แต่ก็มาเสียชีวิตเสียก่อน
นางศรีนวลเขียวอ่อนแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าเธอมีอาชีพค้าขายอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ส่วนลูกชายมีอาชีพขับรถพ่วงบรรทุกหินที่จังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์นี้ไม่รู้ว่าลูกชายไปมีเรื่องกับใครมาก่อน
เพิ่งมารู้ว่าลูกชายชอบพกปืนและชอบยิงปืนเล่นในหมู่บ้าน
ส่วนเรื่องที่ลูกชายเคยมีปัญหาทำร้ายร่างกายกับเพื่อนบ้าน

และขณะนี้ลูกชายกับเพื่อนบ้านคนนั้น
ก็ได้กลับมาคุยกันตามปกติแล้ว ตอนนั้นนี่ เขา เขาแทงกันไงเนี่ยแม่ก็ แทงกันมา นั่นแหละ แต่ตอน แต่ตอนนี้ตำรวจก็เอาเขาไปสอบนะ ถามว่าจะ
ประเด็นไหนสงสัยประเด็นไหนเพราะเบนเป็นคนแบบ ชอบออกบ้านนะเนาะตอนเย็นไปกินเหล้า พูดตรงว่า เสพยาไหมก็น่าจะมีมั้งเลยเนาะแล้วเราไม่รู้เลยคราวนี้หนูไม่รู้เลย เราจะไปเจาะจงว่าปัญหาเกิดจากอันนั้นอันนี้เพราะเราไม่รู้เราไม่ได้อยู่กับลูกไง ด้านเพื่อนบ้านที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยบอกว่า
เมื่อปีที่ผ่านมาเคยมีปัญหากับผู้ตายจริง
เนื่องจากผู้ตายเคยขับรถไปทับหมาของเขาจนตาย

ก็นั่งก็กินเหล้ากัน
กินเบียร์กับเพื่อนฝูงอยู่ที่ร้านค้าครับ แต่ผมก็กลับบ้านมาก็เพิ่งทราบว่ามีเหตุยิงกันตายครับ รับประกันนะผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ไม่ได้เป็นคนคนร้ายที่ยิงครับแล้วผม
ความเสียใจไปถึงแม่เขาด้วยครับ และครอบครัวเขาครับ ตำรวจสภ.นิคมสร้างตนเองระบุว่าอยู่ระหว่างการ
เก็บหลักฐานและหาร่องรอยเบาะแสคนร้าย ส่วนสาเหตุคาดว่าอาจเกิดจากปัญหาส่วนตัวของผู้ตายที่ชอบยิงปืนในหมู่บ้าน แต่ก็ไม่
ปัญหาขัดแย้งกันจึงจะทำการสอบสวนเพื่อคลี่คลายคดี

มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน